เราพักจากเรื่องเครียดมาดูที่เรื่องของความหวังของคนที่อยากจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองกันหน่อย
พาไปไหว้ขอโชคขอลาบกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะพาไปหน่อยฮะที่เชียงใหม่นี่ฮะสององค์นี้เขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนฝาแฝดสบายแพรสบายพรนะฮะ

ใบหน้าของเจ้าแม่ฝาแฝด

ก็เลยเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนฝาแฝดให้โชคหรือเปล่า

เดี๋ยวอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมกราคมนี้รู้กัน

เพราะวันที่ สิบหก มกราเป็นวันครู นะคะใช่ครับ

อำเภอโป่งน้ำร้อนมีคนดวงดี
พอดวงดีแล้วก็เลยต้องว่าจ้างนางรำให้มารำแก้บนถวาย
ตะเคียนแม่พลอยจันทร์อายุเก่าแก่นะคะหนึ่งร้อยสิบสองปี

แล้วบางคนก็จะนำเครื่องประดับสวยงามต่างไปแก้บนด้วย
ต้นตะเคียนต้นนี้เนี่ยนะคะท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนำมาจากชายแดนไทยกัมพูชา
หลังจากนั้นก็ให้ช่างแกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติ
แล้วก็เอาพวกเพชรพลอยแล้วก็คริสตอลเนี่ยมากถึง สอง ล้านเม็ดนะ

และความพิเศษอะค่ะอยู่ที่บลูแซฟไฟสีฟ้าหรือว่าไพลินเม็ดเดี่ยว
ร้อยกว่ากะหลัดก็เลยทำให้มูลค่าดูสิคุณ
มองแล้วไม่เหมือนต้นตะเคียนจริงนะ
มันดูแบบ สวยอะเออมูลค่าของต้นตะเคียนต้นนี้ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทค่ะ

ไม่ใช่แค่ต้นนี้ต้นเดียวนะเดี๋ยวดูต้นใกล้คุณผู้ชม
ต้นใกล้เนี่ยมีตะเคียนอีกสองต้น
เชื่อว่าเป็นพี่น้องกันก็ชื่อแม่ศรีจันทร์กับแม่นวลจันทร์
ก็ถูกแกะสลักสวยงามเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ประดับด้วยเพชรพลอยต่างนะ
อันนี้เป็นที่จันทบุรีเอามาให้ดูสวยแล้วก็แปลกนะคะ
ใช่ครับพาไปลอดท้องช้างกันหน่อยดีกว่านะฮะที่สวนนงนุษย์
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
มีวิธีการเปิดตัวรูปปั้นพญาคชสารความสูงสิบเมตรโอ้โหใหญ่
มากนะฮะยาวสิบหกเมตรดูงาเขาสิครับนะเป็นรูปปั้นขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะแล้วก็มีการนิมนต์พระเกจิ
รูปปั้นช้างคดจสารพญาโฆษศาลด้วย
นี่ดูสิคุณเวลาเปรียบเทียบกับไซส์ช้างเนี่ย

คนเขาก็ไปดูตัวเลขที่อยู่บนตัวช้างที่รอดน่ะทั้งเก้าเชือก นี่ไง ข้างล่างข้างล่าง เอ๊ะทำไม ช้างไหนช้างไหน ช้างข้างล่างหรือช้างข้างบน อ๋อ

ลงตัวเลข เออใช่นะครับนะนายกำพลตันสัจจานะฮะประธาน คือดูตัวเลขช้างจริง
สวนนงนุชก็บอกว่าการลอดท้องช้างตามความเชื่อคืออะไรช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง ถ้าได้ลอดท้องช้างแล้วเนี่ยนะมันจะเป็นความสิริมงคลมีความผาสุกในชีวิตและนี่คือรูปปั้นพญาคชสารด้วย ลอดแล้วก็คงจะโอ้โหเนี่ยค่ะ อืม
ร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
นายเสวกสาบัวอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
นะฮะแล้วก็มีการนำเครื่องสังเวยของเล่นมากมายไปถวายกันนะรำบวงสวงเพื่อขอโชคลาภกันด้วย
นางรำก็แต่งชุดเต็มแบบนี้แต่ว่านางรำทุกคนก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะฮะ
ป้องกันโควิดสิบเก้านะฮะแล้วก็พอได้โชคลาภไปสมใจ
นางรำก็มารถของเล่นก็ต้องไปถวายกันไปรถจักรยานยนต์ลูกอมเสื้อผ้าเด็กก็ไปแก้บน
กุมารเทพทั้งห้าองค์มีเจ้าเพชรเจ้าพลอยเจ้าพวงเงินเจ้านำโชคแล้วก็เจ้าผงพราย
ไม่พลาดก่อนกลับก็ส่องน้ำมนต์ขันน้ำมนต์หน่อย
เดี๋ยวดูขันน้ำมนต์ซิว่าเป็นหน้าตายังไงนี่นี่นี่เยอะแยะมากมาย
ผมก็มองไม่ค่อยออกนะ ค่ะถ้าคุณคุณทัศนัยมองไม่ออกแล้วใครจะมองออกเนี่ย
เออ บางทีมันอยู่ในใจบางทีมันก็พูดไม่ได้ อ๋อ มองแล้วก็เก็บไว้ในใจนะคะ